เอามาดูเรื่องที่คุณเบิร์ตเกริ่นเอาไว้นะคะเรื่องของลูกที่จังหวัดน่าน
ที่จะเอาปืนมายิงพ่อนะคะแต่ว่าพลาดเป้าค่ะ
เพราะว่าปืนเนี่ยขัดลำกล้องพ่อสวนกลับคุณผู้ชมค่ะ
เอาปืนลูกซองยิงสวนออกไปถูกกลางหน้าอกลูกชายเสียชีวิตค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสพเวียงสาที่จังหวัดน่าน
นำตัวในสมานใจคำอายุห้าสิบเก้าปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
เพราะว่านายสมานเนี่ยยิงนายนัทธพงศ์หรือว่านายเจมส์ใจคำ
อายุสามสิบปีลูกชายค่ะเสียชีวิต ยิงด้วยปืนลูกซองนะคะ
กระสุนเข้าที่หน้าอกเก้าแผลนะคะที่บ้านนี่แหละที่จังหวัดน่าน
ตอนทำแผนก็มีกำนันคนหนึ่งในหมู่บ้านใช้ตำแหน่งประกันตัว
นายสมานออกมาสู้คดีนะคะ
พ่อให้การกับตำรวจบอกลูกชายอารมณ์ร้อนค่ะ
เวลาทะเลาะกับคนอื่นนอกบ้านกลับมาบ้านลงกับคนที่บ้านตลอดเลยนะคะ
ชอบหาเรื่องทำลายข้าวของในบ้าน
ไม่นานมานี้เนี่ยก็พยายามจะเผาบ้านแต่ว่าญาติญาติเห็นเอาไว้ก็ช่วยกันไว้ได้ทัน

แล้วลูกชายก็เคยขู่ว่าจะเอาปืนมายิงคนในบ้านให้หมดทุกคนเลย
วันนี้เนี่ยนะคะวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ลูกชายทะเลาะกับภรรยาตัวเองแล้วเข้ามาที่บ้าน
ก็เอาปืนย่องมาทางหลังบ้านยิงมาที่ตัวเขาเนี่ยนัดหนึ่ง
ยิงพ่อเนี่ยนะคะยิงพ่อนัดหนึ่งแต่ปรากฏพลาดกระสุนพลาดเป้า
ทีนี้พอจะยิงอีกนัดหนึ่งเนี่ยกระสุนก็ขัดลำกล้องอีกสองนัดแล้วไม่สำเร็จนะคุณผู้ชม
พ่อเนี่ยเห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาปืนลูกซองยิงสวนออกไป
ปรากฏว่านัดเดียวเท่านั้นแหละถูกลูกชายตายคาที่ค่ะ
ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านประสานแล้วรอมอบตัวกับตำรวจค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปบ้านหลังนี้ค่ะญาติญาติยังเศร้ากันอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เนี่ยค่ะก็เสียสูญเสียสมาชิกในครอบครัวนะคะ
ก็มีการจัดพื้นที่เตรียมงานศพของนายนัทพงศ์
แต่ว่าญาติญาติก็ไม่ได้ให้ข้อมูลบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้อยู่ในบ้านเดียวกันค่ะ